เพราะว่าอากาศมันร้อนมากบางพื้นที่ร้อนจัดติดต่อกันหลายวันนะคะ
ประชาชนเขาก็ต้องพยายามหากิจกรรมในการคลายร้อนกัน
ไปดูซิว่าแต่ละพื้นที่เขาคลายร้อนกันยังไงบ้าง

ชาวบ้านเนี่ยแห่ไปเล่นน้ำกันที่เขื่อนลำเปล่าค่ะ
อยู่ที่ตำบลโนนบุรีอำเภอสหสคันตรงแหลมโนนวิเศษนะคะ
คือเมื่อวานนี้ต้องบอกว่ากาลสินเขาครองแชมป์
อุณหภูมิสูงสุดสี่สิบเอ็ดองศาเซลเซียสค่ะ
ประชาชนที่มาท่องเที่ยวบอกไม่ไหวแล้วจริง
มันร้อนเหลือเกินต้องหาวิธีคลายร้อนด้วยการลงเล่นน้ำนี่แหละ
ก็ถือเป็นการท่องเที่ยวช่วงวันหยุดแบบไม่ต้องเปิดแอร์ให้เปลืองค่าไฟนะคะ
แล้วก็เหมือนกับได้ใช้เวลากับครอบครัวด้วย
เพราะว่าพาครอบครัวมาเล่นน้ำคลายร้อนกันทั้งหมดเลย
แล้วก็ทานอาหารร่วมกันพร้อมหน้าพร้อมตา
ส่วนที่ตัวเมืองลบบุรีค่ะอากาศร้อนนี่ก็ไม่ได้แพ้กาลสินเลยนะคะ
พุ่งไปสี่สิบองศาเหมือนกันฝูงลิงที่อาศัยอยู่ที่สารพระการ
แล้วก็พระปรางสามยอดเนี่ยโอ้โหหลบร้อนกัน
แล้วก็มาเล่นน้ำในบ่อที่ทางเจ้าหน้าที่สารพระกลาง
เขาจัดเอาไว้ให้คลายร้อนอยู่ในรั้วสารพระการ

เล่นกันเพลินนะคะมันร้อนอะ
เนี่ยมีความสุขเลยได้เล่นน้ำเย็นนะคะ
อย่างที่คุณเห็นบางตัวเนี่ยกระโดดลงมาจากบันไดที่ทำไว้
บางตัวนี่ดำผุดดำไหว้เพลินเลยนะคะ
นักท่องเที่ยวก็แหมใครเห็นก็ยิ้มกันนะนะมาถ่ายโรงถ่ายรูป
นักท่องเที่ยวหลายคนก็เดินทางมากราบไหว้บูชาสารเจ้าพ่อพระการนะคะ
ก็เอาไอศกรีมใส่โคนตักแจกให้บรรดาฝูงลิงด้วยนะ

เออมันรู้จักไอศกรีมด้วยนะมันได้กินไอติมด้วยนะ

มันจะตายไหมประเด็นมันกินได้หรือเปล่า
ก็มีนักท่องเที่ยวนะคะก็แหมเห็นใจก็เลยตักนงตักน้ำเอาไอศครีมไอศกรีมเอาอะไรเย็นๆมาให้มันกิน

ฝรั่งฝรั่งเอาไอศกรีมให้ลิงจ้า

ไปดูกันต่อนะคะที่มหาสารคามค่ะ
ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าแหล่งน้ำตามแหล่งธรรมชาติในหลายพื้นที่มันเริ่มแห้งเริ่มลดลงอย่างต่อเนื่อง
อ่างเก็บน้ำแก่งเลิงจานในตะบนแก่งเลิงจานเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าน้ำมันลดน้อยลงจนเห็นเป็นสันดรแล้ว
แต่มันส่งผลดีต่อวิถีชีวิตชาวบ้านนะ
ที่เข้าไปหาของกินตามแหล่งน้ำธรรมชาติ
เพราะว่าสัตว์น้ำที่อาศัยอยู่รวมกันเป็นจำนวนมากเนี่ยมันก็จะจับได้ง่ายขึ้น
ในช่วงนี้แต่ละวันชาวบ้านก็จะจับกุ้งฝอยกันได้เป็นกิโลกิโลอะค่ะ

แล้วก็เอาไปขายกิโลกรัมละหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
ก็สร้างรายได้เสริมกันไปนะคะ
ปิดท้ายกันที่พิษนุโลกค่ะแหล่งน้ำทางธรรมชาติก็เริ่มจะแห้งขอดเหมือนกัน
เขื่อนแควร์น้อยบำรุงแดนมีปริมาณน้ำน้อยมากค่ะ
ล่าสุดบอกว่ากักเก็บเอาไว้เพียงแค่สองร้อยแปดสิบสามล้านลูกบาทเมตรเท่านั้นเอง
คิดเป็นร้อยละสามสิบของความจุเขื่อน
ขอให้งดการทำนาปรังรอบสองได้ไหมป้องกันความเสียหายจากนาข้าวขาดน้ำค่ะ
โดยตอนนี้จังหวัดพิศนุโลกเนี่ยยังไม่ได้เป็นพื้นที่ประกาศประสบภัยแล้งนะคะ
แต่ว่าสำนักงานชลประธานจังหวัดพิศนุโลกก็เฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด
เพื่อไม่ให้มีผลกระทบรุนแรงแล้วก็ป้องกันความเดือดร้อนที่จะเกิดกับประชาชนด้วย